นี้เป็นเรื่องของคนรักสัตว์เหมือนกัน
มีลิงสมอยู่สองตัวที่มีคนไปช่วยเหลือเอาไว้

แต่ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่ไปจับ
ในข้อหาครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครอง

ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอนี่อุตส่าห์เป็นคนไปช่วยลิงมานะ
ค่ะเพราะเหมือนลิงมันพิการมันถูกมันแบบบาดเจ็บอะไรอย่างนี้
แล้วลิงมันเนี่ยถ้าไม่ดูแลมันแล้วใครจะดูแลมัน

แต่ถูกจับเนี่ยเดี๋ยวดูภาพเหตุการณ์ที่เขาเจอกันก่อน

ยไม่ได้รับอนุญาต แล้วคลิปนี้ก็ถูกเอามาเผยแพร่ในสังคมออนไลน์พร้อมกับระบุว่า ช่วยลิงแก่ให้พ้นจากการถูกทำร้ายแต่กลับ
ต้องมาถูกจับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยลงพื้นที่เลยครับ
ไปหาผู้หญิงที่อยู่ในคลิปเธอชื่อว่านางลักษณะชาลานนท์ภัยศาล
หรือว่าไก่นะครับ บอกว่าเธอพร้อมกับแม่ และเจ้าหน้าที่องค์กรจัดสวัสดิภาพสัตว
เดินทางมาที่สถานีเพาะพันธุ์สัตว์ป่ากระบบคู่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเศร้า
มาเยี่ยมลิงทั้งสองตัวที่ถูกส่งตัวมาดูแลที่นี่ มีเจ้าหน้าที่สถานีกับสัตวแพทย์พาไปดู
ทีมข่าวก็เข้าไปด้วยแต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้บันทึกภาพนะครับ
ก็เลยได้ภาพแต่ทางกรงที่สอนอนะครับตอนที่อยู่ที่สพกรงที่อยู่ที่สพนะครับ
พอเข้าไปดูพบว่าลิงทั้งสองตัวถูกแยกขังตัวละกรง
โดยนางลักษณะพอไปถึงก็รีบนำขวดนมผลไม้ให้กับลิงทั้งสองตัว
เจ้าลิงพอเห็นก็มีอาการเหมือนกับจำได้ฮะรีบรับอาหาร
นะครับนางลักษณะกับแม่ก็พยายามสื่อสารกับลิงจับมือถ่ายรูปเซลฟี่กัน
ลิงก็หาเห่าบนหัวให้เหมือนกับทำกันตอนที่อยู่บ้านอะไรแบบนี้นะครับ
สัตวแพทย์หญิงกมลสิริโพเดชที่ดูแลลิงณขณะนี้อยู่
บอกว่าเบื้องต้นตรวจสุขภาพลิงทั้งสองตัวมีสุขภาพร่างกายดี
ไม่มีอาการเครียดเชื่อว่ากำลังอยู่ในช่วงปรับตัว
ซึ่งทางสถานีก็จะดูแลให้
จนกว่าสารจะมีคำพิพากษาถึงที่สุด
ว่าจะให้ลิงอยู่ในการดูแลของสถานี

หรือว่าให้กลับคืนกับนางลักษณะที่เขาดูแลมาก่อน
ขณะที่นางลักษณะหรือว่าไก่บอกว่าปกติเป็นคนชอบช่วยเหลือสัตว์ครับ
สุนัขพิการถูกทอดทิ้งอะไรพวกนี้

ทั้งสองตัวเอามาเลี้ยงเพราะมีคนมาขอให้ช่วย
เนื่องจากไปเห็นว่ามันถูกทำร้ายจนพิการแล้วก็ทนทุกข์ทรมานมาก
พอไปเห็นก็สงสารก็เลยเอามาเลี้ยงดูที่บ้าน
แม้จะรู้ว่ามันผิดกฎหมายเพราะว่าลิงสมเป็นสัตว์คุ้มครอง
แต่ก็ต้องเอามาเลี้ยงเพราะสงสารมัน
ถ้าไม่เอามันมาในวันนั้นเผลอตาย
อยู่ดีนะครับมีเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้กับตำรวจและทหารมาที่บ้าน
แล้วก็แจ้งข้อหาและยึดลิงทั้งสองไปก็เลยเสียใจมาก
คือวันที่มาเนี่ยนางลักษณะบอกว่าทหารที่มาด้วยก็พยายามบอกตำรวจนะ

เพราะว่าเขาก็ดูแลลิงเพราะว่าเจตนาดี
แต่ตำรวจบอกว่ามันต้องทำตามหน้าที่ถ้าไม่แจ้งข้อหา
ตำรวจก็ถูกกล่าวหาว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ก็เข้าใจว่าต้องทำกันตามหน้าที่
แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมประชาชนธรรมดาทำผิดแบบนี้
ถูกดำเนินคดีถูกแจ้งข้อหานักทันที
ไม่เหมือนกับคนที่ร่ำรวยที่ทำผิด

อันนี้ไม่รู้เธอจะหมายถึงนัยยะอะไรยังไงนะ
แต่ก็ยังมีความหวังว่าอยากจะได้ลิงกลับมาเลี้ยงดูเหมือนเดิม

ร้ายแรงอะไรขนาดนั้น วันข้างหน้าต่อสู้แล้ว
ไม่ชนะคดีไม่ได้ลิงคืน
ก็ตามนั้นแต่พี่ว่าเขาแก่แล้วนะมันคงได้ไม่นานอะ
มันเป็นความสุขสุดท้ายของเขาอะพี่แค่หวังแค่นั้น
เรื่องความสุขสุดท้ายในชีวิตของเขาที่เขาลำบากอะ
เขามาสบายได้เขาก็จะเป็นอย่างนี้
ก็เขาอยู่วัดเขาโดนทรมานโดนแกล้งโดนทุกอย่างแย่งข้าวหมากินอะไรแบบเนี้ย
แล้วมาอยู่กับพี่มันมันก็สบายขึ้นอะมันดีกว่านั้นอะ
มันก็กลายเป็นความผูกพันอะเหมือนมันรักพี่อะ
เคยมีคนรับเขาไปแต่เขารับไปเล่นอย่างนี้
เหมือนกับเขาไม่ได้เชื่องกับทุกคนนะพี่สังเกต
เขาก็โมโหใส่คนนั้นเขาก็ไม่เอาเขาก็ตบ
เขาก็ตบตบสักพักหนึ่งเขาถึงจะยอมไป
แต่กับพี่เขาไม่เคยทำอาการแบบนั้นกับพี่เลยสักครั้งเดียวแม้สักครั้งเดียว
ทางด้านนายพีรบุญเจริญวัยประธานองค์กรจัดสวัสดิภาพสัตว์บอกว่า
คุณไก่เนี่ยมาขอความช่วยเหลือหลังจากถูกจับดำเนินคดีนะครับ
ซึ่งก็มองว่าเขามีเจตนาดีต้องการช่วยเหลือลิงที่ถูกทำร้าย
อยู่ในสภาพทุกผลภาพหากไม่ช่วยเหลือก็อาจจะตายได้
โดยองค์กรจะเข้าไปช่วยเหลือด้านกฎหมายให้นะครับ
เพื่อจะได้ให้ลิงทั้งสองกลับมาดูแลแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับคำพิพากษาของศาลด้วย
ส่วนการจับกลุ่มดำเนินคดีของเจ้าหน้าที่ก็เข้าใจว่าทำตามหน้าที่
เพราะหากไม่ดำเนินการแจ้งข้อหาก็เข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
สภาวะปกติ คือแก่ทั้งคู่ แต่ตัวหนึ่งเนี่ยตาบอด แต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยถูกถอนเขี้ยว ถูกถอนอะไรหมด เพราะฉะนั้นการเลี้ยงดูมันก็จะต้องอยู่ในสภาพที่มีการดูแลที่ พร้อมพอ มีคุณหมอมีคนดูแลใกล้ชิด ซึ่งวันนี้เราได้เข้ามาแล้วก็ได้เห็นก็ได้สบายใจในระดับหนึ่งนะครับ ที่สถานสถานีเพาะเลี้ยงแห่งนี้เขาพยายามที่จะดูแลให้ดีที่สุดอยู่
ก็คือจริงก็ผิดทั้งหมดแหละครับเอากันจริงผิดทั้งหมดแต่เพียงแต่ว่า
ด้วยเมืองไทยที่เป็นเมตตาไง ก็ยังอยู่กับสังคมของความเป็นพุทธกันอยู่
การที่ไปแจ้งเนี่ยบางครั้งเนี่ย ผู้ที่แจ้งเนี่ย
อาจจะเป็นความขัดแย้งส่วนบุคคลหรือเปล่าพอแจ้งมา
ปุ๊บเนี่ยเอาอย่างที่พี่พูดอยู่บ่อยคนกัดกันแล้วสัตว์เดือดร้อนบ้านเรา
ยังคงเป็นอย่างนี้อยู่ถ้าแจ้งจริงผิดกันทั้งประเทศแหละครับ
ลองไปดูแถวที่มีลิงเยอะหรือว่าวินมอเตอร์ไซค์เองเขาก็ยังเลี้ยงลิง
อะไรของเขาได้แต่มันมันไม่มีใครแจ้งส่วนอันหนึ่งที่เราต้อง
ทำความเข้าใจคือเจ้าหน้าที่รัฐเหมือนกัน ถ้าเขาแจ้งแล้วเขาไม่
ทำเนี่ยเขาก็โดนฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดเขาก็ละเลยเขาก็ละ
เว้นเพราะฉะนั้นก็ต้องทำความเข้าใจเขาตรงนี้นะครับแต่อย่างวันนี้
ที่เรามาเนี่ยที่ตรงจุดนี้มันเป็นปลายทางของปัญหาแล้ว
ก็ทำยังไงให้ปลายทางเนี่ยมีสวัสดิภาพชีวิตที่ดีกับสัตว์ก่อนในช่วงระหว่างของการ
ต่อสู้การดำเนินคดีเนี่ยซึ่งวันนี้เห็นก็สบายใจในระดับหนึ่งอย่างที่บอก
อ่าคุณพีรบุญเขาพูดก็เห็นภาพนะ มันเป็นลูกโซ่จริงๆนะ ใช่ค่ะ จริงคนกัดกันแล้วสัตว์เดือดร้อนอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่หลายเหตุการณ์ ใช่ไหม อ่าก็เอาเป็นว่าตอนนี้คุณลัคนาก็
ทำได้ก็คือก็ต้องต่อสู้คดี ยกเหตุผลมาให้ทาง ศาลท่านเข้าใจว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะนะ ระหว่างนี้ก็เดินทางไปเยี่ยมเอา